ไม่ต้องตกใจค่ะพูดถึงคุณไออภิษดานั่นเอง
ต้องบอกว่าอู้ว้าวโชว์ท้องไปเลยคุณผู้ชม
เผลอแป๊บเดียวแปดเดือนแล้วจ้า

ล่าสุดนะคะแม่อายโพสต์โชว์เรือนร่างอายุคันเข้าสู่เดือนที่แปด
ต้องบอกว่าเธอสวยว้าวมากจริงนะคะ

ไลน์น่ารักพร้อมอัปเดตลูกสาวตัวจิ๋วในท้องค่ะ
แล้วก็โชว์ภาพอันเตอร์สาวคุณผู้ชมนี่
แบบสี่มิติค่ะเห็นโครงหน้าชัดไปเลยนะคะว่า
สามีของแม่ไอนั้นเป็นชาวต่างชาติเลยคุณผู้ชม
จมูกนี่มันแบบพุ่งปี๊ดมาเลยค่ะ
แล้วดูท่าทางเนี่ยแม่ไอคือชีตื่นเต้นสุดไปเลยนะคะ

ยิ่งใกล้คลอดยิ่งอยากเห็นหน้าลูกจะแย่อยู่แล้วค่ะ

คุณผู้ชมพุงก็แบบพุ่งออกมาแบบนี้เลยค่ะ

คนอวดลูกกันหน่อยค่ะ มาแล้วหน้าลูกสาว ก็หน้ามาเต็มมาครบอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นครั้งแรกที่ได้เห็นหน้านะเพราะแบบเออหน้าตาเขาจะเป็นแบบนี้ตอนแรกเนี่ยคอมเมนต์บอกว่า
เป็นยังไงล่ะพอเข้าสู่เดือนที่แปดแบบอยู่ดีก็ปุ๊บ

แล้วคุณหมอบอกว่าคือไซส์นางเนี่ย
พัฒนาการแบบว่าไซส์ใหญ่กว่าแบบ

ตื่นเต้นค่ะ ถ้ามีอะไรอัปเดต

คือต้องบอกว่ามีแต่ความสดใส

แล้วก็ขอให้คุณไอซ์สุขภาพแข็งแรงนะคะ
น้องออกมาจะได้แบบโอ้โหปังไปเลย
ใช่ค่ะเป็นคุณแม่ที่คล่องตัวมากเลย